คราวนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็จะเตือนนะพ่อแม่ผู้ปกครองบางทีพาลูกหลานไปเที่ยว
ต้องระมัดระวังอย่าให้คลาดสายตา
ก็ไปเที่ยวที่แพร่ตรงนี้ที่เขื่อนอุบลรัฐ
ทีนี้พ่อแม่ก็นั่งทานอาหารกัน
มันมีจังหวะที่น้องเนี่ยแอบพ่อแม่ไปเล่นน้ำเล่นน้ำอยู่ตรงแพนั่นแหละเออแล้วท้ายที่สุดค่ะปรากฏว่าน้องจมน้ำ
แล้วน้องเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม เหตุ เออ ลูกหาย ไปไหนอืม เนี่ย คือพ่อแม่กินข้าวอยู่แล้ว เอ๊ะ สิบนาทีแล้วลูกสาวหายไปไหนฮะหาย ไปไหนเลยหารอบแพเลยหาไม่เจอนะฮะ ใช่

เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งมีคนถ่ายภาพเอาไว้ที่คุณผู้ชมเห็น
อันนี้คือหลังจากที่เจอตัวน้องแล้ว
แล้วก็เอาร่างน้องขึ้นมาปั๊มหัวใจอยู่ค่ะ
น้องหมดสติแล้วปั๊มหัวใจอยู่สักพักนึงเลยนะ
น้องมีสัญญาณชีพกลับมา
แต่ทีนี้ตอนที่นำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาล
น้องเสียชีวิตระหว่างไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่แพร่
เป็นแพร่สามพี่น้องแพร่ร้านอาหารริมหาดบางแสนสอง
เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าน้องน้ำฝนอายุสิบปีเนี่ยนะคะ
เดินทางมาจากมหาสารคาม
แล้วก็มาเที่ยวที่บางแสนสองตรงนี้

ทีนี้ตอนที่ญาติญาติแล้วก็ทุกคนในครอบครัว
กำลังนั่งทานอาหารอยู่ที่แพรริมน้ำเนี่ย

คือน้องหายไปแล้วก็รออยู่ประมาณนักสิบกว่านาที
อ้าวทำไมไม่เห็นน้องน้ำฝนไม่เห็นมาสักที
เอาน้องไปไหนช่วยกันหาค่ะหาในน้ำ
จนไปเจอน้องจมอยู่ตรงนั้นมันเป็นแอ่งน้ำลึกประมาณเมตรหนึ่ง
ทีนี้ก็ต้องรีบนำร่างน้องขึ้นมา
แล้วก็ปั๊มหัวใจแบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้

คาดว่าน้องอาจจะไปเล่นน้ำตรงน้ำตื้นก่อน

หรือว่าไปตกตรงแอ่งน้ำที่มันเป็นโขดหิน

พอน้องจมน้ำแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ทีนี้ค่ะทางกู้ชีพฝากไปถึงผู้ปกครองนะ
เวลาพาลูกหลานมาเที่ยวต้องดูแลให้ดี
เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดมาทานข้าวที่แพรริมน้ำ
มันมีความเสี่ยงที่เด็กจะจมน้ำได้ตลอดเวลา

จะมีคนมาที่แพร่นั่งรับประทานอาหารมาเล่นน้ำเยอะ
แล้วก็ทุกปีจะมีเหตุสลด
ก็คือจะมีคนจมน้ำเสียชีวิตทุกปีเลยนะคะ

เฉพาะเด็กไปเล่นน้ำคนเดียวแบบนี้นะครับ